การของโควิดสิบเก้าก็อย่างที่ทราบไม่ประมาทกาดอย่าตก
ทุกวันนี้เราฉีดวัคซีนกันเยอะนั่นแหละนะฮะ
แต่ว่าโอมิครอนมันก็ติดง่ายเหลือเกิน

ล่าสุดนะครับคุณพ่อเนี่ยได้แชร์คลิปของลูกชาย

โอ้โหบอกคุณพ่อบอกผมขอโทษผมขอโทษที่ผมเนี่ยติดโควิด

พ่อก็ต้องปลอบบอกหนูไม่ได้ผิดอะไรหรอกลูก

ล่าสุดน้องเป็นอย่างไรแล้วก็คนในครอบครัวเป็นอย่างไรเนี่ย
เราก็ตามให้นะครับแต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์ที่คุณพ่อโพสต์ไว้ก่อนนะครับ

หนูขอโทษที่หนูติดโควิด โอ้โหประโยคนี้คือบีบ
หัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากเลยนะ

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวติดด้วยหรือเปล่า

พ่อก็แบบได้พูดแค่อย่างนี้แล้วพ่อนี่เหมือนจะร้องไห้ด้วยนั้นน่ะ

ให้กำลังใจน้องฟาโรกันเยอะแยะเลย
เราแจ้งแจ้งความคืบหน้าหน่อยกันแล้วกันนะฮะ

เมื่อสักครู่ที่ที่บ้านก็ยังกังวลอยู่ว่า
ถ้าฟาโรติดโควิดคนเดียวแล้วจะไปดูแลกันยังไงเนี่ย

ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ดูอาการเบื้องต้นของน้องฟาโรแล้วเนี่ย
ให้รักษาแล้วก็เก็บตัวกักตัวอยู่ที่บ้านได้

เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นห่วงฟาโรฟาโรได้อยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ดูแล

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณพ่อได้โพสต์คลิปแจ้งเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าตอนนี้ฟาโรมีอาการแค่เจ็บคอไม่มีไข้แล้วผลเอ็กซเรย์ปอดเป็นปกติ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ทำให้น้องมีกำลังใจมากเลยนี่ฟาโร
อยู่บ้านแต่ก็แยกห้องนะ คุณพ่อดูแลฟาโรคุณแม่ก็ดูแลน้องสาวคือคลีโอ ค่ะ
ล่าสุดคุณพ่อของน้องฟาโรได้โพสต์คลิปนะครับ คู่พี่น้องเลย ค่ะ

มีสมาชิกใหม่นะคุณพ่อบอก

ผลตรวจของน้องคลีโอเป็นบวก

ฟาโรคลีโอสู้นะน้อง
ครับสู้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มีสมาชิกใหม่แล้วครับ โรงพยาบาลเขาบอกว่าผล ซี พี อาร์ น้องไม่รอดครับ สวัสดีค่ะเคียวไม่รอดค่ะ เคียวไม่รอดแล้วค่ะ
แล้วก็ผลล่าสุดก็มีคุณแม่คนนะฮะ

ผลการตรวจเพิ่มเติมแต่รักษาแบบโฮมไอโซเลชั่น
แหมเดี๋ยวหายดีแล้วพี่อยากจะส่งเสื้อแมนยูไปให้เหลือเกิน ทำไมคะ
มันยังไงคะ นี่เชียร์ปีศาจแดงแมนยูเนี่ย
ฟาโรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเข้มแข็งสู้
เมื่อคืนแมนยูยังชนะเลยทดเจ็บ เอ๊ะวันนี้เสียงดังขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
วันนี้แบบอยู่เสียงดังดูร่าเริงในการทำงานทันทีเลยเหมือนกันนะคะ
เดินเข้าสถานีได้อย่างสบายใจหน่อย อ๋อวันก่อนก่อนบางทีเห็นอุ้ยเดินมาแบบ
เงาดำมืดมาเลยเนอะ เอ้าดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันต่อหน่อยนะคะ
หลายคนก็พยายามที่จะไปฉีดวัคซีน
โอ้โหประชาชนแห่ไปสองพันกว่าคนนะคะ
วัดแทบแตกแล้วเขาไม่ได้ไปกันตอนเช้าอย่างเดียวนะคุณ

ใช่คือตอนแรกก็คิดว่าคนจะเยอะแต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไงคะ
นี่เจ็ดโมงครึ่งนะคะคนแถวยาวขนาดนี้แล้วค่ะ
นี่เป็นพื้นที่เขตอำเภอพานทองค่ะ
คุณหมอปียวิทย์บทมณฑินผู้อำนวยการโรงพยาบาลพานทอง
กับคุณพยาบาลค่ะคุณรานีหงสถิต
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลพานทองเนี่ย
บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลมาคุมฉีดวัคซีน

ใช่ค่ะ คือวันนี้เนี่ยที่เขาเตรียมมาเนี่ยมีวัคซีนสองชนิด
ซึ่งเขาบอกโอ้โหชาวบ้านมากันแบบมืดฟ้ามัวดินใช้คำนี้

คือหลายคนเป็นห่วงแน่นอนความแออัดอย่างนี้
ใช่คือเขาบอกว่าประชาชนที่มา

ใช่ค่ะเท่านั้นแหละทุกคนก็กลัวติดโควิดกันไง
ก็โอ้โหไปเลยไปกันตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ
คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า มกราคม สาม วัน
ได้วัคซีนมาแค่ หนึ่งพัน โดส
เข็มสามนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็ได้มาแล้วล่ะสองเข็มนะฮะทุกผู้ชมครับนี่เข็มสามนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ก็แน่นอนว่าทุกคนตอนนี้ก็อยากจะฉีดเข็มกระตุ้น

ก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
เปิด สาม วัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มกราคม

วันนี้ใครไม่ได้ก็เดี๋ยวรอวันต่อไป

ก็คือเราก็ดูว่าถ้าปริมาณผู้รับบริการเนี่ยมีมาก
เราก็จะขอเพิ่มวัคซีน
ซึ่งจริงแล้วโคต้าเนี่ยเราได้รับจัดสรรมาเป็น
เป็นการแจ้งข้อมูลไปแล้วแล้วก็เบิกมาแล้ว
ทีนี้ถ้าเราจะขอเพิ่มเราจะต้องประสานงานขอวัคซีนเพิ่มเติมให้
ซึ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้นะคะ ตามสบคแถลงเนี่ยค่ะ ผู้ป่วยใหม่อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก รายนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสิบสามศพค่ะส่วนคนที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ย แปดหมื่นสามพัน กว่าราย
อาการหนัก ห้าร้อยหกสิบสี่ ราย แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายค่ะ
ไม่ประมาทกาศอย่าตก สู้กันต่อไป ใช่ค่ะ อืม